คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต่อกันที่ข่าวนี้บ้างนะคะ
จะบอกเลยว่าโอ้นะคะกามิกาเซ
เป็นเพลงยุคเราเลยนะคุณ

Comeback ค่ะกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ

รวมตัวศิลปินขวัญใจวัยรุ่นยุคเราไว้เพียบเลย

สองสาวเนยแจมค่ะไม่ได้ไปร่วมขึ้นโชว์นะจ๊ะ
เพราะว่าทั้งคู่บอกว่าไม่ค่อยสะดวกมาบอกมาแบบนี้
แต่ว่าก็ได้รับการติดต่อจากค่ายดังย่านลาดพร้าวแล้วนะคะ
ยืนยันว่าไม่มีดราม่าแน่นอนนะคะ
ส่วนสาวเนยค่ะก็ออกมาเผยถึงแพลนงานแต่ง
ว่าที่เลื่อนออกมาเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมนี้
เตรียมบินไปจัดงานแบบเรียบง่ายที่ประเทศออสเตรเลียเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นสถานที่เดียวกับตอนที่ฝ่ายชายคุกเข่าขอแต่งงาน
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องครอบครัวนะคะ
จริงแล้วพี่ฤทธิเขาก็ขอเราแต่งงานที่ประเทศออสเตรเลีย
เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็คงจะดีถ้าเรากลับไปแต่งที่นู่น
มันก็คงแบบโรแมนติกดีแล้วก็มีเพื่อนครอบครัวเพื่อนสนิทไปด้วยกัน
เหมือนเป็นทริปไปเที่ยวไม่ได้เป็นการจัดงานให้มันรู้สึกเครียด
ที่เราไปจากที่นู่นไม่ได้เพราะว่ามีปัญหาทางบ้านหรือว่าอะไรอะไรอย่างนี้
ที่บ้านก็บอกว่าฮะไปจัดที่นู่นเลยเหรออะไรอย่างนี้
ทำไมไปจัดไกลจังอะไรอย่างนี้
มีแค่แบบว่าเราแบบจดทะเบียนตอนกลางวันตอนเช้า

แล้วก็ตอนเย็นก็คือปาร์ตี้กินข้าวกับเพื่อนครอบครัวเท่านั้น